คุณผู้ชมเป็นกู้ภัยเนี่ยงานหนักมากนะคะ จับงูเอ่ย ครับ
จับตุ๊กแกเอ่ยเก็บศพเอ่ยช่วยเหลือคนเจ็บเอ่ย
ล่าสุดต้องไปเคลียร์ขยะในห้องอีกค่ะดิฉันขออนุญาตขออภัยล่วงหน้ามานะ
ตรงนี้เลยถ้าใครกำลังทานข้าวเย็นอยู่ ทำไมฮะ
ไปที่พระนครศรีอยุธยาเจ้าของห้องเช่ารายหนึ่งบอกกู้ภัยช่วยพี่ที
เจ้าของห้องนี้ค้างมาสองเดือนแล้วไอ้ค้างค่าเช่าสองเดือนไม่เท่าไหร่
กลิ่นที่มันได้กลิ่นออกมาจากห้องเนี่ยกลิ่นตุเหมือนกลิ่นปัสสาวะ
กลิ่นขยะอะไรมันเต็มไปหมดมาช่วยพี่เคลียร์ห้องหน่อยได้ไหม

ข้างนี้แหละด้านข้าง เข้าไปเลยไฟก็อยู่ตรงมุ้งลวด เดินเข้าไปเลย

เป็นไงคะคุณภาคภูมิไหวไหมคะ กู้ภัยบอกผมเปิดมา
ผมก็พังงะเหมือนกัน คือเจ้าของหอเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่า
คนเช่าเนี่ยหายไปเป็นเดือนแล้ว
กลิ่นมันเหม็นมากก็เลยไม่รู้ว่าข้างในมันมีอะไร ใช่ค่ะ
เกิดเป็นส่งเป็นศพตายอยู่ข้างในขึ้นมาทำยังไง
ก็เรียกกู้ภัยมาหน่อยนะคะ เปิดเข้ามานี่ไม่ใช่ศพฮะ
ขยะทั้งนั้นเลยค่ะนี่คือหน่วยกล้าตายกู้ภัยอยุธยาร่วมใจของเรานะ
เขาบอกว่าได้รับแจ้งจากผู้ดูแลหอพักใกล้หมู่บ้านสินทิวาธานีในตำบลสามเรือนอำเภอบางปะอิน
เข้าไปถึงหูคุณผู้ชมเขาบอกว่าไอ้ขยะน่ะไม่เท่าไหร่หรอกนะแต่
กลิ่นที่มันตีจมูกขึ้นมาเนี่ยมันโหดเยี่ยมจริงจริง เหรอ
และที่สำคัญที่มาของกลิ่นตุที่มันตีขึ้นจมูกมานั้นก็คือ
วดพลาสติกที่มีน้ำสีเก๊กฮวยอยู่ในนั้นค่ะ เก๊กฮวยเหรอฮะ
มันไม่ใช่เก๊กหวยแน่นอนเพราะเก๊กหวยมันไม่น่าจะเป็นกลิ่นตุอะค่ะ แล้วอะไร

เขาบอกมีอยู่หลายขวดในห้องไม่ไม่พอนะคะมีผ้านามัยใช้แล้วด้วยนะคะ
ตาย แล้วพอไปดูในห้องน้ำเอ๊ะที่นี่ขออนุญาตเบลอภาพ
แต่ขนาดเบลอแล้วก็ยังเห็นอะ เออนั่นน่ะสิ ไม่เขาทิ้งไว้ขนาดนี้เลย
หนูก็งงเหมือนกันทีนี้กู้ภัยบอกว่าเออสงสัยห้องนี้ห้องน้ำเขาตันหรือเปล่า
ครับมันเลยต้องอยู่ในสภาพนี้พอเดินไปดูในห้องน้ำ
สภาพข้างนอกข้างในไม่ต่างกันเลยผ้าทำไมใช้แล้วอยู่ตรงนั้นอีกแล้วเนี่ย
เลอะเทอะไปหมดกล่องโฟมขยะเศษผงโอ้โหเต็มที่ไปหมดเลยนะคะ
ซึ่งทางผู้ดูแลหอเขาบอกสายหัวเลยทำงานมาสิบปีไม่คิดเลย
เห็นแต่ในข่าวไม่คิดว่าจะมาเจอกับตัวเองแบบนี้
คือเจ้าของหอบอกว่าผู้เช่าเนี่ยเป็นสาวธอมคนหนึ่ง ค่ะทำงานอยู่โรงงาน
ก็ฝากบอกว่ามาเคลียร์ซะค่าช่งค่าเช่าที่ค้างอยู่แล้วก็เรื่องของการรับผิดชอบนะฮะ
ค่ะ อืม แล้วจะให้โอกาสไม่งั้นจะแจ้งความ